ช่วงเมนูตู้เย็น
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟ
สูตรอนามัยสะอาดคลีน

มาเผลอไม่ได้นะเผลอมุด

ครับพี่โทษทีครับผม อ๋อ แล้ว มือเนี่ยโสโครกหรือเปล่า

ครับผม โทษทีครับ โอ้โหเบื่อมากเลย เออมือตัวเองอะโสโครกไหมเอางี้ก่อน
นี่ นี่ มีอะไรอีกล่ะ
นี่เปลืองน้ำที่บ้านเดี๋ยวนี้น้ำขึ้นราคามากพอแล้ว
บอกให้ล้างมือ ฉันไม่ได้บอกให้ล้างหน้า
ตายฉันเลยลืมไปหมดฉันทำอะไรอะ ฉันงง ฉันงง ครับผม
งไปหมดเลย คืองี้ บอกคุณผู้ชมก่อนนะคะ
คือเราเห็นฝีมือของน้องรับชิมแล้วเนี่ยไม่ กล้าให้เขาทำอะไรมากครับ
ครับ อ๋อ เกรงว่าพิสดาร เครื่องปรุงมีไม่ยากเลยนะคะ
ข้าวผัดโป๊แตกก็ต้องมีหอมแดงต้องซอยละเอียดยิบยิ
เซียนมาก อ่าอะตะไคร้ซอยละเอียดยิบยิบ ข่า ซอยละเอียดยิบยิ ครับ
ใบมะกรูดเดี๋ยวเราฉีกลงนะ คะ แล้วก็มีโหระพา มีกะเพรานะคะ ครับ ผม
เด็ดทั้ง นี่ผ้าเช็ดมือฉัน
เหมือนจ้างตั๊กมาด่าพี่ ผมแขกรับเชิญนะครับคุณ
ตายละตายละแล้วฉันจะ วางไงเนี่ยฉัน จะวางไง โห โหพังหมดเลยครับผมครับ
เออนี่ผ้าเช็ดมือฉัน อ๋อผ้าเช็ดมือนะฮะ

อะไรฮะ เช็ด หน้าแล้วครับผมหรือเอาไปเช็ดหน้า แล้ว
ถึงว่าเนี่ยหน้ามันแผลบเลยครับเนี่ย
อาโหระพากับกะเพราเด็ดเป็นใบๆเป็นช่อๆมา

โอ้โหนี่ฉัน หวั่นใจมากเครื่องปรุงนะคะโป๊แตกเราครบเลยค่ะ
เรามีกุ้งนะคะนี่กุ้งก็ มี หอยก็มี นะคะ ได้ครับ
ไม่ชอบดูหนังปลาดำๆ เกลียดเกลียดคนดำนี่ถึงเชิญตั๊กมาเขาเป็นคนขาวไง ครับ

เฮ้ยอันนี้มันเป็นอย่างนี้เหรอ นี่อันนี้หัวใหญ่เหรอ

เดี๋ยวขอดูหน่อยนะเดี๋ยวพี่ขอเปิดเช็คก่อน

ทำไมมันมาไม่ครบอะ ตั๊กลองดูซิร้อนยังเอามือไป อะไรฮะ
หน่อยเช็คไฟว่าไฟดีไหม อ๋อผมคิดว่ามันน่าจะมาแล้วนะพี่
พี่ลองเช็คดูครับผม ครับ ถ้าแกทำอย่างเงี้ยนะ
ไม่เสร็จครับผม ใช่ครับ เออ ไม่เสร็จนี่ช่วยกรุณาเด็ด
ผมจะบอกว่า ทำแบบนี้ผิดวิธีนะครับผม เด็ด เออ
ถ้าแกทำอย่างนี้ ฉันไม่ต้องทำใบใบมะกรูดไว้ที่หลังนะจ๊ะครับผม
ได้ฮะ เอาใบก็นี่ไงให้ใส่ในนี้แล้วเด็ดให้ดีๆ อ๋อได้ครับ
เป็นไหม โอ้สงสารน้องบิลลี่จริงๆมีพ่อประเภทนี้นะคะ ได้ครับ
นึกถึงอนาคตลูกไม่ออก ไม่แปลกใจเลยฮะว่าทำไมลูกของพี่เนี่ย
ถึงไม่ยอมกลับเข้าบ้านไงฮะ แม่บ่นแรงสักขนาดนี้ ใช่
พี่เข้าใจตั๊กนะไปอยู่อังกฤษเนี่ย ได้อะไรมา นอกจาก ใช่ฮะ พี่มีร้านอาหารอยู่
ใช่ไหมฮะ ที่ อ๋อผมก็ล้างหมดเลยครับพี่ นอกจาก วิธีนอกจากวิธีล้างจาน
เอาเอาเร็วๆสิ เด็ดเร็วๆโอ๊ย อะไรฮะ อ้าว
ก็ทำอะไรก็ไม่ถูกใจพี่เนี่ยฮะ ก็ เด็ดให้เร็วเป็นศิลปะหน่อย
ได้ครับผม ได้ ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ ก้านแข็งๆทิ้ง ใน นี้นี่ นี่นี่
เอา ล่ะฉันจะไปทำอย่างอื่นล้างมือก่อน นะฮะ โอเคครับ
ผมรอเวลานี้มานานแล้วพี่ และนี่ปลาหมึกฉันนะ
ฉันล้างมาอย่างดีนะแช่เกลือเกลือฉันมาอย่างดี มันอาจจะไม่ สะอาดก็ได้ครับพี่
อย่าไว้ใจใครฮะ ทีนี้ปลาหมึกต้องทำนิดหนึ่งอะค่ะนี่
ที่แรกจะให้เขาบ้างปลาหมึกไงแต่ว่าไม่กล้าแล้วนี่จากใจจริง
ไม่กล้าเขาทำอะไรเลยอะ ชอบกินปลาหมึกไหม อืม ชอบครับผม
ยังไม่ได้ถามให้พูดชื่อก่อน นี่พูดกับตัวเองว่าชอบกินอ๋อ
ปลาหมึกไหมเออชอบ อืม คุณออกกำลังกายไหมตั๊ก ชอบกินปลาหมึกไหม อ่าฮะ
ปกติมีเวลาที่จะออกกำลังกายบ้างไหม เพราะ เห็นว่าเป็นคนดูแล สุขภาพ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว

อ๋อครับ ผมครับ ของฉันมาดีๆแพงๆ

แล้วเมื่อกี้มาดึงของฉันมาขึ้นมาทำไมเนี่ย

พี่ไปหั่นปลาหมึกของพี่เถอะ

ยัง ไปไม่ถึงไหนเลยพี่ เออ แกเด็ด
ไปของแกไปอย่ามายุ่งกับฉัน

เขาจะได้รู้ว่าเอ๊ะพี่นั้นยืนคุยกับใครอยู่

ผมก็ไม่รู้เพราะว่าคือผมก็มองไม่เห็นว่า

โอ้ย อยู่ที่บ้านก็เครียดออกทีวียิ่งเครียด

รื่องอะไรก็ไม่มีอะไรมากน้ำมันหอยค่ะใส่หน่อยนะคะ
น้ำปลา นะคะน้ำตาลไม่ต้องอะนิดหน่อยนิดหน่อยโปรยๆได้ครับ
มุ้งมิ้งอยากใส่ใส่ไม่อยากใส่ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่ โอเค ขั้นตอนแรกของเราคือ เนี่ยค่ะสามอย่างนี้
นี่เราต้องผัดกระทะใหญ่นะเดี๋ยวลองดูก่อน
ใช่ป่ะใส่ในถ้วยใช่ป่ะ คู่กับใครเหรอ?
อะไรฮะ ไอ้นี่ยังไม่ต้องฉีก อะ เอาใบมาก่อนเดี๋ยวของฉันไหม้อีก รู้ แล้วรู้แล้ว
ใบมะกรูดจะฉีกแล้วถามนะว่าฉีกยังไง
ครับผมพูดตรงๆเลยนะพี่เอาลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ตะไคร้ สับนะ

อืมในเจ็ดวันน่ะทำกี่วัน

ก็ได้หยุดวันที่

ด

ทั้งเด็ดโหระพาทั้งถามคำถาม

ไมเกรนขึ้นหัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย

ไม่ทำอะไรเชื่องช้ามาก

นี่ขนาดพี่เตรียมเครื่องไว้เยอะแล้วนะยังทำแทบไม่ทันน่ะ ครับ
ตาย ละนี่นี่ ฉันลงแล้วนะเครื่องฉันน่ะ กุ้งเข้าไป ทำไมไฟมันไม่ค่อยแรงเนาะ ได้ฮะได้ฮะ อ่าได้ครับพี่
หอยเข้าไป ปลาหมึกดีกว่าไข่เนี่ยแหละเอาปลาหมึกเยอะๆนี่
ปลาเผอิญมันสุกครึ่งทางแล้วใส่ทีหลังได้ค่ะ
เอาก้านออกมานี่คือ ออกมาทิ้ง พี่พูดไม่เคลียร์ ออกมาทิ้ง
นี่นี่ปลาลงเลยนะคะนี่นะคะ โอ้ยน่าทานมากเลยอะ น่าทาน อืม
พอมะกุ้งพอไหมตั๊กอันนี้ถามจริงชอบกินอะไรพี่พี่เพิ่มไม่ได้มันมีเย
ได้หมดเลยครับพี่ จริงครับจริงครับ ได้หมดเลยฮะ จริงเหรอ
เอาไปอีกนิดนึงแล้วกันนะ อืม โหจะหอมเครื่องนะตั๊กมาดมดิ นี่ขนาดครับ
ชอบใส่เห็นไหม ฉันทำมันจะมี เมตตา มา

เดี๋ยวเจอกันนะ โอเค โอเค

เดี๋ยวจะหาว่าเราประหยัดกุ้งนี่ เออ

เดี๋ยวสิโถเธอ

น้ำปลารอก่อนก็ได้นะคะ
แล้วของทะเลเราสดมาก

ชอบเห็ดใส่เห็ดไปด้วยมีประโยชน์นะคะนี่ ครับ

ชอชอชาชาเลยนะคะนี่
นี่

ผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมคุณตุ๊กยานีนะฮะก็กำลังจะมา

อย่างหนึ่งเลยพี่ผมทั้งดึงโหระพา
ใบมะกรูดตักข้าวอีกแล้วฮะ โอ้ค่ะเอามาเลยเทมาไม่ต้องหมดนะ

ตายแล้วมีเห็ดลูกหนึ่งลูกเบ้อเริ่มเลย

หนึ่งช้อนนะครับผม ต้องบอกกับคน อีกหนึ่งอีกหนึ่ง

เอ้าลงไท้

ทีเราต้องแบ่งเพื่อนบ้านเราด้วย เราไม่ใช่ ว่ากินตัวคนเดียวลำพัง ถูกต้องครับ
ไม่ได้ครับ ต้องแบ่งต้องมีจิตใจเอื้อเฟื้อ ต้องบอกกับคนดูทางบ้านด้วยนะฮะไม่ได้อะถูกต้อง

นี่คือข้าวหนุ่มขอ ข้าวสาวให้ฮะ คืออะไร
เอามาอีกนิดมาอีกนิดจะเติมหอยด้วยเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
เห็นหอยเหลือเยอะเนี่ยมันเสียดายรู้ไหม เราต้องเครื่องให้มันเต็มแม็กเลยอะ อื
นี่นี่ค่ะ พริก อืม
จริงๆอยากได้พริกอีกตักพอแล้วไปไปทุบพริกให้พี่หน่อยปะ ในตรงนี้ อะไรวะ
เอาทุบพริก หรือหั่นมาก็ได้เร็วๆอะครับ
ทุบพริกใช้ นี่ป่ะฮะ ใช้อะไรล่ะ มีดใหญ่เนี่ย ใช่ป่ะ ใช่ป่ะไม่ใช่ครับไม่ใช่
พริก ที่บ้านแกเรียกพริกเหรอนี่กระเทียมเร็วๆเพราะ ต้องใส่พริก แล้วทุบทุบมาทุบมา ไม่ใช่แล้วอะ อ่าครับโอเค
คือเอางี้คำว่าโป๊ะแตกมันต้องโป๊ะแตกจริงๆข้าวผัดโป๊ะแตก
เอาพริกมาเลยถ้าทุบแล้วเอามาเลย

ทำไมอะ เออเร็วๆสิเร็วๆเร็วๆ
ผมก็ไม่กล้าจะเร็วมากพี่ กลัวเลือดอาบ มือครับผมใบมะกรูดใส่ไปด้วยเราจะ ได้หอม
ใบมะกรูดโอ้โหใบมะกรูดหั่นใหญ่มากฉีกใหญ่มาก
มันต้องฉีกฝอยๆเพราะว่ากลิ่นเขาจะได้ขึ้นไง

แหลมมากเขาแหลมมากเลย
เอาละทีนี้ตอนนี้ขั้นตอน
ตั๊กจะเอาหมดเหรอไม่ต้องหมดก็ได้มั้ง
อ๋อก็พี่บอกว่า เอ้า โอเค

เพิ่งคุยเลยพี่ทำอาหาร กันก่อนดีกว่า
เพิ่งคุยกันพี่เชื่อผม พี่ระวังมีดนะพี่ เอามา หยิบมาระวัง มือเผ็ดนะ

อะ ทีนี้ ทีนี้ตั๊กหยิบช้อนมาชิมรส ถ้ารสชาติตั๊กชอบแล้วจบ ใส่ใบโหระพาใบเอ่อกระเพราสุดท้ายค่ะ อืมอะลองชิม ระวังมีดนะฮะ ได้ฮะ ได้ฮะ
จะเขี่ยทำไมอีกอะก็ชิมก็ขึ้น มาแล้วเป่าแล้วชิมชิมรสของข้าวจ้ะจ้ะทำเถอะจ้ะ ชิมว่าชอบหรือยังอะเร็ว อ๋อ ฮะ

อืมไม่ต้องแล้วฮะ พอแล้วครับ จริงครับ จริงเหรอจริงเหรอ

สุดท้ายจบแล้วนะตั๊ก สบายใจแล้วพี่ทำไวไหมล่ะอ๋อ
ใบโหใบ กะเพราลงไปสุดท้ายเพราะเขาสุกง่ายค่ะ ทีนี้แล้วเขาครบเครื่อง ไวครับ เฮ้ย เฮ้ย

ถ้าเกิดมันไม่เค็มไงนะคะ น้ำปลา พริกน้ำปลาพริก หั่น ช่วยได้ไม่ น่าเชื่ออร่อยมาก

ว้าย ไม่กระโดด อร่อยมาก
เอาเป็นว่าช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักแป๊บเดียวให้น้องตั๊กตักใส่จานนะคะ
แล้วเดี๋ยวไปชิมพร้อมๆกันค่ะ อร่อยมากเฮ้ยเฮ้ย ขอกลับ
อันนึงนะพี่ใส่กล่องเลย นะ ได้ ได้ได้เอาเลย
ขอกลับบ้านด้วยนะพี่
ได้เอาหน่อย
เมนูข้าวผัดโป๊แตกน่าทานใช่ไหมล่ะคะ

อยากให้ทุกคนได้ลองทำจริงๆนะคะเมนูเนี้ย
และสำหรับหัวใจสำคัญของเมนูนี้ก็คือ

เพราะว่าความหอมแล้วก็รสชาติที่จัดจ้านของเมนูจานนี้
ถ้าอยากให้เครื่องครบรสครบรสชาตินะคะ

ก็ให้หารือสับเครื่องสมุนไพรให้เล็กๆละเอียดละเอียดค่ะ
เวลาผัดจะได้แทรกซึมเข้าไปจนทั่ว

และเป็นการทำให้เราได้ทานสมุนไพรได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ
ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ
ตั้งแต่มีน้อง Believe เนี่ย

แล้วเวลาเล่นกับลูกเป็นยังไงอะพอกลับถึงบ้านอะ
อย่างเช่น ลูกจ๊ะเป็นไงบ้าง
ฟัดลูกหอมแก้มลูก

ต้องบอกว่าจากตั๊กนี่เคยเป็นฐานะลูก

ตอนนี้เป็นทั้งลูกและเป็นทั้งพ่อ
ความแตกต่างมันต่างกันไหม Do do do do ba ba.